ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ชาวบ้านในตำบลไทยสามัคคี

ทิ้งบ้านเลยตัวเองออกนอกบ้านเลย

ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าค่ะ
ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะฉันไม่อยู่หรอกนะ

เป็นงูจงอางที่ไปซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า
โอ้โหบ้านนี้ค่ะบ้านเลขที่หกหกหมู่

จังหวัดนครราชศรีมา

ตอนนั้นนะง่วงแล้วกำลังจะเข้านอนเลย
โชคดีนะตาเนี่ยเหลือไปเห็นเจ้างู
เจ้างูตัวนี้ ก็เลยรีบแจ้งพี่กู้ภัยทันทีเลยคุณผู้ชม
ตัวนี้เดี๋ยวค่อยดูกันไปนะ
แล้วบอกเลยว่าพี่จงอางตัวนี้นี่ท่าทางจะดุร้ายมากเลยนะคะ
เพราะมันขู่ฟ่อเตรียมจะฉกตลอดเวลา
พี่กู้ภัยเนี่ยอย่างที่ก้มเงยกันเมื่อกี้
เขาใช้เวลากว่าสิบนาทีนะถึงจะปราบงูตัวนี้ได้อยู่ เออแต่เนี่ยหยิบออกมาเนี่ยเอา มันยาวอะ
มันมายืดดูซิว่าความยาวมันเท่าไหร่ อ้าวลืมเอาสายวัดมา เออๆเท่าไร ๆ ปัดโธ่ แล้ว ทำไงอะ อ้าว แล้วจะรู้ไหม คะ ทำยังไงดีอะเอาเอาเอาอย่างนี้ดีไหม วัดจากความยาวของห้องไหม ประมาณเอา วัดจากความกว้างของบ้านดีไหม เห็นทีดูแล้วกะด้วยสายตาด้วยความชำนาญ น่าจะประมาณสามเมตร โอ้ ใหญ่ นะ เอา เป็นว่าเจอจงอางแบบนี้เมื่อไหร่รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย อืมอ๋อ เออเออ อ๋อเหรอ เออ อ๋อ เหรอ อืม โอ้โฮ ตัวยาว นะ
ทำแบบคุณพี่เขาเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยถูกแล้วนะคะยังไง
วันนี้ขอบคุณพี่ๆกู้ภัยอีกหนึ่งงานที่ช่วยจับงูไปให้นะคะไปปล่อย คืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อย ค่ะ แต่ช่วงนี้งานอาจจะชุกหน่อยนะคะพี่กู้ภัยอาจจะเหนื่อย ก็สู้ๆแล้วกัน ค่ะ ค่ะ